สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พบกับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์นะคะ เจอกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ
สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูกันที่จังหวัดบุรีรัมย์
มีอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ยเสียหลักตกข้างทางจนรถเนี่ยพังยับเยินเกือบทั้งคัน
กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือค่ะก็พบว่าคนขับเป็นสามเณรรูปหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปเรียนแต่
คันหน้าเนี่ยนะคะหักหลบก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ตรงข้ามปตทบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ทำให้รถพังยับเยินเกือบทั้งคัน
แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน

กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง

แม่ค้าขายผลไม้ข้างทางเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถคันหนึ่งกำลังรอเลี้ยวขวาเพื่อเข้าปั๊มน้ำมัน
แต่จู่ก็มีรถเก๋งขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะพยายามหักหลบรถที่จอดรอเข้าปั๊ม
แล้วพุ่งชนต้นไม้เสียงดังสนั่น

แต่ว่ารถคันนี้เขาหักหลบ
หักหลบอันนี้เหมือนว่าเขาลื่นตรงทางนี้แหละพี่
ลื่นแล้วก็ชนออกไปนู่นเลย

สามเณรรูปนี้สังกัดสำนักสงฆ์แห่ง

หลังเลิกเรียนขับรถไปส่งเพื่อนคาดว่า

แต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน

เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถจักรยานยนต์
บนสะพานอโยธยาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสำเภาทอง

ที่เกิดเหตุเป็นช่วงทางลงสะพาน
พบนางพัชรีวัยลาบอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
โดยมีรถจักรยานยนต์เสียบติดอยู่ด้านหน้า
คนขับรถเก๋งอ้างว่าขับรถไปหาเพื่อน

ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้า

พุ่งชนจนรถถลายไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต
ที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถจักรยานยนต์
ชนรถบรรทุกบนถนนเรียบคลองชลประธาน
ในพื้นที่หมู่สองตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทอง
ทำให้ชายหญิงสองคนอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่และคนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
อยู่ในสภาพพังยับเยินและมีรถบรรทุกจอดอยู่ด้วย
คนขับรถบรรทุกอ้างว่าขับรถมาจากทางเรียบมอเตอร์เวย์
ทางดอนหัวล่อมุ่งหน้าบ้านเก่า
พอมาถึงทางแยกเลี้ยวขวาเข้านิคมอุตสาหกรรม
ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว